วันนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยโดยประธานคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
คุณลวรนแสงสนิทอธิบดีกรมสรรพากรนี่ฮะเปิดเผยว่า
มีผู้ที่ซื้อสลากผ่านทางแอปเป๋าตังค์
เลขสี่หนึ่งเจ็ดหกห้าสองเนี่ยซื้อคนเดียวสิบเจ็ดใบ รับไปคนเดียวหนึ่งร้อยสองล้านบาทนะฮะ โอ้โห
นี่เป็นยอดถูกรางวัลที่หนึ่งสูงที่สุด
นับตั้งแต่มีการขายสลากผ่านแอปเป๋าตังค์ สิบเจ็ดใบคนเดียวอะ ค่ะ

นี่เห็นไหมหนึ่งร้อยสองล้านบาทนะครับ ค่ะ

เลขท้ายสองตัวห้าห้า หลายท่านอาจจะบอกว่าแม่จะถูกได้อย่างไรห้าห้า
นี่รถของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะฮะ
คือวันนี้เนี่ยมีการออกรางวัลสัญจรไปออกรางวัลที่จังหวัดชุมพร ค่ะ
ท่านผู้ว่าก็มาเนี่ยฮะมาในฐานะของผู้ที่มาเป็นกรรมการในการออกรางวัลด้วยนะฮะ

คือก่อนที่จะออกรางวัลเนี่ยเขาก็อุ้ยเออทะเบียนรถท่านห้า
ค่ะ แต่จังหวะนั้นใครเห็นก็ซื้อไม่ทันแล้วไหมอะพี่อุ๋ย แม่

ผู้ประกาศข่าวของเราเห็นในมือที่ถืออยู่ไหมคุณเขมสอน

นี่เห็นไหมฮะ สี่สี่สามสองห้าห้า

แต่ว่าคุณสืบสกุลบอกอันนี้เป็นของทีมงานนะฮะ
ที่ไปถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันนี้คือเขาเห็นเห็นทะเบียนรถของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองกันนะครับจังหวัดชุมพรนะครับ
ท่านวิสาภูลศิริรัตน์นะฮะที่มาร่วมงานการออกรางวัลสัญจรด้วยเนี่ย
ท่านก็มาพูดคุยกับทีมงานต่างทักทายกันตามปกตินะครับ
แล้วท่านก็กระซิบบอกว่าเดี๋ยวงวดนี้เนี่ย ผู้ว่าว่าอาจจะออกเลขเบิ้ลเหมือนเหมือนทะเบียนรถผู้ว่าก็ได้นะ
เพราะคนคงไปทักทะเบียนรถท่านเยอะไงก็เลยพูดแซวว่าเนี่ยมันอาจจะออกก็ได้นะ
จริงฮะ เป็นไงครับบอกแล้วว่ามาสัญจรแบบนี้ต้องมีเลขเด็ดและแน่นอน
เมื่อกี้ฮือฮามากเลขอะไรครับ นี่ห้าห้าห้าห้ารถใคร รถท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะฮะ
แต่ว่าชาวชุมพรก็คือฮา
และนี่แทนแอบโชว์นิดนึงฮะ
เหมือนกันนี่นะครับ

ยืมมาถ่ายภาพหน่อยถ่ายคลิปหน่อยนะฮะ